สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ
ดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้ายราศีซึ่งจะส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
บางราศีก็เปลี่ยนแปลงไปมากบางราศีก็เปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะคะ
แต่ที่แน่ก็คือจะมีอยู่ด้วยกันห้าราศีค่ะที่ได้รับอนิสงผลดีจากการที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้
ซึ่งห้าราศีที่หมอไก่ว่ามานั้นจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ราศีแรกคือชาวราศีพฤกษกนะคะถ้าใครที่กำลังเบื่อกับสิ่งเดิมๆเบื่อกับงานเดิม
บอกได้เลยนะคะว่าคุณจะไม่เบื่ออีกต่อไปค่ะเพราะว่าอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ
จะมีสิ่งใหม่มีงานใหม่มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตค่ะ
แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยแล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ต่อมาคือชาวราศีธนูค่ะหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้ว
ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
งานของคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังอย่างมากเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าความสำเร็จของคุณค่ะอาจจะมาช้าหน่อยแล้วก็มาทีละเรื่องนะคะ
แต่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
เรื่องที่ดีมากที่สุดสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินอย่างมากเลยนะคะ
แต่ส่วนใหญ่ชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้รายได้มีโอกาสที่จะได้เงินจากการทำงานเป็นหลักนะคะ
โดยเฉพาะถ้าชาวราศีกรกฎคนไหนที่ทำงานเป็นหมู่คณะทำงานเป็นทีมทำงานร่วมกับคนหมู่มาก
หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเนี่ยจะมีโอกาสปังเป็นพิเศษเลยนะคะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีสิงค์ค่ะจริงจริงแล้วชาวราศีสิงศ์นะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะ
แต่ว่าเรื่องที่ดีมากที่สุดสำหรับชาวราศีสิงศ์นั่นก็คือเรื่องของการเงินนะคะ
ในช่วงนี้ก็จะมีรายได้เข้ามามากเป็นพิเศษค่ะไม่ว่าจะทำอาชีพไหนนะคะ
ก็มีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยค่ะ
แต่ที่สำคัญนะคะมีเงินเข้ามาเยอะแบบนี้ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินให้ดีค่ะ
วางแผนการออมเงินแล้วก็การต่อยอดในเรื่องของการลงทุนนะคะ
รับรองว่าอนาคตได้เป็นเศรษฐีคนใหม่อย่างแน่นอนค่ะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายนั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะ
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วค่ะ
คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินนะคะ
ไม่ว่าคุณจะไปลงทุนนะคะหรือว่าจะไปค้าขายหรือว่าจะไปติดต่อธุรกรรมในเรื่องของการเงินใดๆค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะได้ผลสมใจปรารถนานะคะ
ทั้งห้าราศีนี้ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายนะคะ
แต่ถ้าจะให้ดวงชะตาดีมากกว่านี้ค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งห้าราศีนะคะหาโอกาสในการไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการถวายปัจจัยค่าไฟให้วัด การถวายหลอดไฟ การเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ
เพราะว่าอานิสงส์ผลบุญค่ะจะเปรียบเสมือนกับแสงสว่างที่นำพาให้ชีวิตของคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐ